มาค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ดีดีเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปทั้งเที่ยว
ทั้งกินแบบนี้เนี่ยนะคะในช่วงนี้เลย
เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย ปล่อยให้ดิฉันทำคนเดียวเหรอ
อันนี้ทำด้วย ครับ เขาเขินคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาไปเนี่ยจะเริ่มต้นที่พาไปเที่ยวก่อน
เพราะว่าจะพาไปเที่ยวแบบจะได้ปล่อยพลัง
จะได้หิวเยอะแล้วจะได้ไปกินได้พาไปที่ไหนรู้ไหมคะ
ผาหมออีแดงค่ะ และไม่ใช่เราๆนะที่อยากไปดูทะเลหมอก มีอะไรครับ
เจ้าจ๋อเขาก็อยากดูทะเลหมอกเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ ลิงอะนะ
นี่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมลอลิงไต่ราวนี่ไต่ไต่ไต่มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
นี่มาตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะแล้วดูด้านหลังสิดอม
คุณผู้ชม ใช่เห็นเป็นทะเลหมอกแบบนี้ สวยมาก ครับ
คือฝนตกมาต่อเนื่องค่ะตรงเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทย
กัมพูชาเนี่ยแหละอากาศมันก็จะชื้นๆเย็นๆแล้วก็จะเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสวยๆแบบนี้ จุดชมวิวตรงผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่กันทรลักษ์ศรีสะเกษเนี่ยแหละค่ะแล้วตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปนะไปเช้าๆจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสามแผ่นดินน่ะ ไทยลาว กัมพูชาเนี่ยฟครับ อื้อ ฮือินมาก แล้วมีภาพแกะสลักนูนต่ำมีสถูปคู่ปราสาทโดนตวนโบราณเป็นวัตถุเก่าแก่อายุเป็นพันกว่าปีแบบนี้ด้วยค่ะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ สิบสองนาฬิกาห้านาทีนี่มันเที่ยงแล้วนี่ ดูลิงแล้วดูพุงตัวเองหน่อย ใช่
ท้องร้องยังคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะถ้าท้องร้องแล้วพาไปร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้ ค่ะ
ที่สำคัญคือนี่ดูฮะชามใหญ่แบบนี้ไม่ใช่ว่าใส่มาหลงเหลงหลงเหลงนะ
ใส่เต็มเครื่องแน่นจู่ใจ
คือไม่ได้ใหญ่แค่ชามเครื่องก็เยอะ
ชามนี้นี่คือหลายร้อยไหมอะดอม ร้อยเจ็ดสิบเก้า
บาท แต่ชามแบบนี้เนี่ย กินกันได้ สามสี่ คน แล้วดูมีหลายเส้นให้เลือกนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ มี เฮ้ยจริงเหรอ ใช่อ๋อ
มีมีเหลืองก็มี มีหยกก็มี หรือว่าเส้น เล็กเส้นอื่นๆเนี่ยมีหมดเลยฮะ ค่ะ เออ มีขาว เออ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยข้าวกระเพราข้าวผัดส้มตำของทอดเมนูยำ
พวกนี้ สามสิบสอง บาทแล้วนี่ข้าวไข่ข้นนะฮะยังชอบเลยผมเนี่ย
ข้าวไข่ข้นแบบนี้ทุกเมนูเนี่ยเปิดขายทุกวันโอ้พี่แกไม่หยุดเลย
ขายทุกวันเลยนะจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
ขายสะดึกเลยสอบถามเส้นทางได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก ห้า เก้า หก เก้า สี่ ครับ
กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปไปกินหวานต่อ
คราวนี้จะพาไปกินไอติมแต่ไอติมที่ว่าเป็นไอติมทุเรียนค่ะคุณผู้ชม
ใครสายทุเรียนขยบมาใกล้หน้าจอทีวีเห็นแบบนี้นะ
ไปทำไอติมเนี่ยรับรองค่ะใครที่ชอบทุเรียนนี้
และงานกิ่งกาชาติอำเภอเบตงจัดขึ้นเป็นงานประจำปีนะคะ
ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาและนี่เจ้าของสวนมาเองค่ะ
สวนทุเรียนมูซานคิงเอาทุเรียนมาแปรรูป
แล้วเขาทำเป็นไอศครีมทุเรียนมูซานคิงเนี่ยเชื่อไหม
คนในพื้นที่ชอบมาก นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ครับ
นักท่องเที่ยวจากมาเลเดินทางมาเนี่ยก็ชอบมากเขา
เอาทั้งกะทิสดน้ำตาลทรายแป้งข้าวโพดนมสดเนื้อทุเรียนเนี่ย
มันสุกงอมแล้วนะ เออ นี่แล้วผมชอบโรยถั่วหน่อย
แล้วเนี่ยออกมาเป็นรสไอติมทุเรียนแบบนี้กลิ่นของมันนี้เป็นเอกลักษณ์มากค่ะ
ขายไม่แพงนะคนละสิบบาทเองอะถ้าเกิดว่าดอมจะกินเป็นถ้วยแบบนี้
ถ้วยละสามสิบค่ะ ได้เลย ถ้าซื้อทั้งถังได้ไหมคุณน้ำแข็ง
เหมามาเลี้ยงทั้งสตูได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากชิมเนี่ยนะคะครับ
ไปได้เลยทุเรียนมูซานคิงมาที่มาได้ที่งานกาชาติ
กิ่งอำเภอเบตง แล้วเขาจะจัดถึงสุดสัปดาห์นี้เท่านั้นนะคะ ครับ
เที่ยงกินฟินเที่ยวปิดท้ายที่พิษณุโลกคุณผู้ชมฮะ
พิษณุโลกไปดูนกกระจาบทำรังปกติมันทำรังบนไหนบนต้นไม้ใหญ่
แต่ไม่ใช่ที่นี่ นี่ไปทำรังบนสายไฟสายสื่อสารแบบ นี้ครับ อะ อุ๊ย
แล้วมันเป็นแบบนี้เลยเหรอ เป็นแบบนี้เลยอยู่ริมทางรถไฟช่วงขาเข้าตัวเมืองพิษณุโลก
ตั้งแต่วัดพิกุลวนารามตำบลบึงพระไปจนถึงหน้าโรงเรียนสะพานที่สามตำบลอรัญยิกอำเภอเมืองครับ
ตลอดแนวสายไฟระยะทางมันสองกิโลนะจะเห็นแต่แบบนี้คุณผู้ชมฮะ
รังนกกระจาบหัวเหลืองทำรังห้อยลงมาห้อยลงมา นี่ ราวกับว่าเป็นค้างคาวยังไงอย่างนั้นเลย อื ม
เออแล้วมันก็ห้อยคือคนในพื้นที่เนี่ยเขาคุ้นตาอยู่แล้วคุณน้ำแข็ง
เขาเห็นแบบนี้เอ้ยเจอบ่อยแต่คนแปลกถิ่นเนี่ยมาจากต่างถิ่นมาเจอแบบนี้เออแปลกดีไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ปกติแล้วนกกระจาบเขาจะเลือกทำรังบนต้นไม้ใหญ่ครับแล้วก็จะไปสร้างรังในพื้นที่เดิมๆซ้ำๆ
พฤติกรรมนี้เป็นไปได้ว่าจุดที่สายไฟฟ้ามันพาดผ่านเนี่ยอาจจะนะอาจจะเคยมีต้นไม้ใหญ่
แล้วก็เป็นรังเก่าของบรรพบรรพบุรุษนกกระจาบพวกนี้มาก่อน อ๋อ
หรือไม่ก็สายไฟฟ้าริมรางรถไฟมันปลอดภัยกว่าเออ
มันอาจจะไม่ได้มีสัตว์อะไรมารบกวนหรือว่าพวกนักล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
นี่ก็เอามาให้ดูนะคะแหมครบเลยเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยแบบนี้
แต่จะฟินมากไปกว่านี้อีกนะถ้าเกิดว่ามีของฟรีมาให้
เฮ้ยชอบดี สนใจ อ๋ออยู่นี่เอง สนใจใช่ไหมตั้งอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ อัน นี้เนี่ย เรายังไม่ได้ให้วันนี้นะ นี่คืออะไรคะเนี่ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ครับ
เปิดมาเป็นอย่างนี้นะ นี่คุณผู้ชมเราจะแจกเลยนะคะ
กับแฟนข่าวเที่ยงไทยรัฐแล้วเดี๋ยวดีเดย์ค่ะ
เริ่มพรุ่งนี้วันศุกร์จะได้มอบความสุขให้เลย
อยากรู้ใช่ไหมว่ากติกาที่จะมอบให้จะมอบยังไง

ต้องติดตามนะคะในข่าวเที่ยงไทยรัฐค่ะ